ส่วนเหตุการณ์นี้เป็นเรื่องที่ชวนคุณผู้ชมคุยเอาไว้นะคะ
เกี่ยวกับเรื่องของเครื่องเล่นในสวนสนุก
โดยเฉพาะช่วงปลายปีอาจจะมีการจัดงานรื่นเริงในหลายจังหวัดหลายพื้นที่
เหตุการณ์นี้เป็นอุทาหรณ์ได้ดีเลยทีเดียวค่ะ
คุณผู้ชมคะมีเครื่องเล่นในงานฤดูหนาวประจำปีที่จังหวัดลบบุรี

เป็นแบบเหวี่ยงไปอย่างนี้เป็นแถวอย่างนี้ค่ะ
เมื่อสี่ทุ่มคืนที่ผ่านมา
มันมีเหตุการณ์เกิดขึ้นก็คือเครื่องเล่นนี้

คนนะคะกระเด็นตกลงมาจากเครื่องเล่น

เนี่ยค่ะ

ตลอดทั้งวันเนี่ยก็มีการนำเสนอเรื่องนี้นะคะ

คือมีคนนึงเนี่ยกระเด็นร่วงลงมาจาก
เพลิงข้างบนคือลงมาถึงพื้นข้างล่างเลย

คือเดี๋ยวเราจะมาหาคำตอบให้นะคะว่า

เครื่องเล่นนี้ได้ขออนุญาตถูกต้องไหม

เด็กที่เจ็บสี่คนเนี่ยมีทั้งคนที่หัวแตก

งานนี้จัดขึ้นในสนามโรงเรียนพิบูลวิทยาลัย
ในเขตเทศบาลเมืองลบบุรีค่ะ
พอคนที่ควบคุมเครื่องเล่นเขาเห็นว่าเหวี่ยงรอบที่๓

อันนี้หลังเกิดเหตุเราให้ทีมข่าวลงพื้นที่ไป
ไปถ่ายภาพมาให้ดูว่ารูปร่างหน้าตาของเครื่องเล่นมันเป็นยังไง

เครื่องเล่นนี้นั่งได้สิบแปดที่นั่ง
ตอนที่เกิดเหตุเนี่ยค่ะมีคนนั่งอยู่บนเครื่องเล่นสิบห้าคน
แล้วก็มีการปิดล็อก แล้วก็เหวี่ยง
เหวี่ยงขึ้นลงตามเข็มนาฬิกาและทวนเข็มนาฬิกาคือหมุนไปหมุนมาเหวี่ยงไปเหวี่ยงมานะคะ
หลายคนสงสัยว่าไอ้เครื่องเล่นนี้มันล็อกยังไง
แล้วทำไมเด็กถึงหลุด ลอยมากระแทกพื้นได้
ชมรมคนรักสวนสนุกให้ข้อมูลเอาไว้แบบนี้นะคะว่า
จะได้เห็นชัดว่ามันนั่งยังไงตัวล็อกมันล็อกยังไง
ระบบการล็อกของเครื่องเล่นนี้นะคะจะแบ่งออกเป็นสองชุดค่ะ
คือก้านล็อกข้ามบ่าเดี๋ยวไปดูนะคะจะเป็นก้านสีน้ำเงิน
ด้านในจะมีเหล็กด้วยแล้วก็กั้นเอาไว้นี่ด้านล็อกด้านบน
คือเป็นล็อกข้ามบ่าเปิดขึ้นเปิดลงได้อะค่ะ
ล็อกนี้นะคะจะเป็นก้านล็อกแบบ๒ชุด
เป็นชนิดที่ใช้ร่วมกันหกที่นั่งสามชุดก็คือล็อกหกหกหกอย่างนี้ค่ะ
นั่งได้สิบแปดคน สามชุดแบบนี้ ก็จะเป็นลักษณะเป็นรูปตัวยูนะคะ ค่ะ นี่
ล็อกผู้เล่นในแต่ละล็อกอะค่ะแต่ละบล็อกหกที่นั่ง
แล้วก็จะเปิดปิดพร้อมกันไม่สามารถแยกเป็นรายที่นั่ง
เหมือนเครื่องเล่นของยี่ห้ออื่นอื่นได้ ก็จะมีระบบล็อกเป็นเฟืองอะนะคะ
เนี่ยค่ะส่วนด้านหลังกอนโดล่าที่มุมซ้ายเนี่ย
จะมีคันโยก ที่ใช้ในการสลักให้หลุดออกจากเฟืองล็อก
อธิบายง่ายก็คือ ถ้าเราไม่โยกคันโยก
เจ้าตัวก้านล็อกสีน้ำเงินก็จะสามารถปิดลงได้ทางเดียว
แต่ไม่สามารถเปิดขึ้นได้ทางฝั่งขวามือ
ที่เป็นก้านยื่นขึ้นมาทางขวาสุดใกล้กับที่นั่งแรกอะ
ก้านคันโยกอันนั้นแหละถูกต้อง
ส่วนตัวก้านล็อกเหล็กในแต่ละชุดเนี่ยนะคะ
จะทำการล็อกด้วยวิธีการเกี่ยวสลักแนวดิ่งหนึ่งชุด
และสลักกรอนแบบกรอนประตูแนวนอนสี่ชิ้นนี่นี่นะคะ
และที่มุมด้านซ้ายและขวา ของแต่ละชุด
จะมีเข็มขัดนิรภัยข้างละหนึ่งเส้น
สำหรับล็อกก้านล็อกเหล็กให้ปิดก็ยึดกับพื้นกอนโดล่า ค่ะ
มาตรฐานเนี่ยค่ะคุณผู้ชมค่ะการควบคุมเครื่องเล่นในลักษณะแบบนี้
พนักงานควบคุมเครื่องเล่นต้องตรวจสอบก่อนนะคะว่า
ล็อกตัวล็อกทั้งหมดเรียบร้อยแล้วหรือยัง

ต้องดูว่าล็อกหมดแล้วหรือยัง
ถึงจะเดินไปกดปุ่มเครื่องเล่นให้ทำงาน

ทุกคนที่นั่งอยู่บนเครื่องเล่นเนี่ยล็อกเรียบร้อยนะ

ลักษณะการเล่นของเครื่องเล่นนี้อย่างที่บอกนะคะ

อยู่ทางฝั่งซ้ายมือที่เป็นสีแดง
ไม่มีตีรังกานะคะเครื่องเล่นนี้คือจะเหวี่ยง

บางที่แรงกว่านี้และสูงกว่านี้

อย่างที่บอกว่าเด็กที่เขานั่งอยู่มุมฝั่งซ้ายของเครื่องเล่นนี้ที่ลบบุรี
เขากระเด็นหลุดออกมา
เดี๋ยวค่อยไล่ดูว่าสาเหตุมันเกิดจากอะไร
ทีมข่าวของเราได้ไปคุยกับน้องคนเจ็บ
เด็กหญิงสิริรัตน์อายุสิบสามปีค่ะ
น้องคนนี้เขาเป็นหนึ่งในเด็กที่กระเด็นออกมาจากเครื่องเล่นนะคะ
นี่น้องเขาเจ็บที่ขาท่อนล่างด้านซ้ายคือหักเลยอะ
อยู่ที่โรงพยาบาลพระนารายมหาราชตอนนี้อาการปลอดภัยแล้ว

แล้วก็ต้องนอนรักษาตัวอย่างน้อยหนึ่งเดือน
น้องต้องอยู่โรงพยาบาลเป็นเดือนคุณผู้ชม

น้องบอกว่าคือน้องเขาชอบเครื่องเล่นแบบนี้มาก

แล้วก็พอไปมีที่ลบบุรีเป็นงานฤดูหนาวก็เลยลองเล่นดู
น้องบอกว่าตัวน้องเนี่ยนะคะ
ขึ้นนั่งบนเครื่องฝั่งซ้าย
น้องนั่งเป็นคนที่สามนับจากซ้ายมือสุด

คนคุมเครื่องเล่นเดินไล่ไปไปล็อกจากด้านขวา

ล็อกด้านขวาก่อนแล้วไล่ไปเรื่อย
ตรงฝั่งที่น้องนั่งฝั่งซ้าย
คนควบคุมเครื่องเล่นไม่ได้ล็อกค่ะ
น้องเขายืนยันว่าคนควบคุมเครื่องเล่นไม่ได้ล็อกฝั่งที่น้องนั่ง
น้องบอกว่ากำลังกวักมือเรียกบอกให้มาล็อกมาล็อกมาล็อก

คนควบคุมเดินไปกดปุ่ม

แล้วน้องเขารู้แล้วว่าฝั่งน้องไม่ได้ล็อกนึกออกป่ะ

เขาก็ทำได้แค่จับให้แน่นนะคะมันทำอะไรไม่ทันแล้ว
พอรอบสามเท่านั้นแหละคุณผู้ชม
ตัวล็อกฝั่งซ้ายมันเปิดออก
ตัวน้องและคนที่นั่งข้างร่วงตกลงมานะคะ
และที่น้องเขาขาหักก็เพราะว่า
ขาของน้องไปฟาดกับรั้วเหล็กค่ะ
กระเด็นลงมาเห็นไหมมีรั้วเหล็กข้างหน้า

คือเดินเลยฝั่งซ้ายสุดออกมาแล้วกดเปิดเครื่องเลย

มีคนมาช่วยถึงรู้ว่าตัวเองขาหักค่ะ
ขาไปโดนอะไรพอจะรู้ไหม ขาไปโดนราว ราวเหล็กใช่ไหม ราวเหล็กที่มันกั้นอยู่อะค่ะ รู้ค่ะก็จะบอกแต่บอกไม่ทันที่เขาขึ้น หมายถึงว่า อ่าพนักงาน

เขาก็ปล่อยออกไปเลย ไม่ใช่ พอเขาให้ขึ้นเสร็จแล้วเขาก็ไปล็อกอีกฝั่งหนึ่งแล้วเขาก็เดินไปเปิดเครื่อง อ๋อไม่ล็อกของเราเราพยายามจะบอกแต่บอกไม่ทัน

ลูกได้รับการกระทบกระเทือนทางสมองด้วยนะคะ
ไม่ใช่แค่ขาหักแล้วก็ต้องนอนโรงพยาบาลเดือนหนึ่ง

ก็อยากจะให้ลูกไปตรวจกับทางโรงพยาบาล

เพื่อความปลอดภัยแล้วก็เป็นห่วงเรื่องของสมองมากนะคะ

ด้านของนายกสมาคมผู้ปกครองและครูโรงเรียน
บูลวิทยาลัยในฐานะผู้จัดงาน

แล้วก็ทางบริษัทเครื่องเล่นบอกว่าจะรับผิดชอบ

ก็มีหัวหน้าคนงานที่ควบคุมเครื่องเล่น

เมืองต้นนะตอนนี้ตามข้อมูลของน้องคนเจ็บเนี่ย
ก็คือคนควบคุมเครื่องเล่น
ไม่เดินไปล็อกฝั่งของน้อง

ใช่เพราะเขาบอกว่าสภาพมันก็ดูผ่านการใช้งานมาประมาณนึงแล้วนะ
ใช่มันเป็นความบกพร่องของตัวเครื่องเล่นหรือเปล่า

เป็นความบกพร่องของคนควบคุมเครื่องเล่น

ทีนี้เราก็ส่งผู้สื่อข่าวลงพื้นที่เลยนะคะ

นายเอกวัยสามสิบปี
เป็นคนคุมเครื่องเล่นค่ะ

เขาบอกว่าตอนสี่ทุ่มค่ะ

มีเด็กวัยรุ่นมาเล่นสิบห้าคน
แล้วเพื่อนของเขาที่เป็นคนคุมเครื่อง

อยากเข้าน้ำ ปวดปัสสาวะอืม

เขาเลยไปรับหน้าที่คุมเครื่องแทนเพื่อน

ตัวเพื่อนเนี่ยคงจะปวดมากอะค่ะ
เพราะไม่ได้บอกเลยว่าล็อกตรงไหนแล้ว

เนี่ยค่ะนายเอกก็เลยอ่า
ไปล็อกฝั่งขวาแล้วกันแล้วก็ล็อกฝั่งกลาง

แต่เขาบอกว่าไม่ได้จะเปิดเพื่อให้มันเริ่มทำงานเลยนะ

คือมันลองแบบนี้ไม่ได้นะคุณเนาะ

พอเครื่องเล่นหมุนไปสามรอบเท่านั้นแหละค่ะ
ถึงรู้ว่าตัวล็อกฝั่งซ้ายไม่ได้ล็อก
เด็กก็ปลิวออกมากันเลยอะ

เขาตกใจมากพยายามหยุดเครื่องแล้ว
เขายอมรับว่าเขากับเพื่อนสะเพราเองที่ไม่ตรวจสอบให้ชัดเจนก่อน
ถึงกับยกมือไหว้ขอโทษกับเรื่องราวที่เกิดขึ้นเลยนะคะ
ตอนนี้ผมไม่รู้ว่าเขาล็อกหรือเปล่าเขาไปเข้าห้องน้ำก่อนเขาทิ้งให้ผม คนแรกอะ อืม อืมซึ่งก็เดินสวนกันไม่ได้คุยกันว่า อะไรบ้าง เข้ากับ เข้ากับเขาเขาเออ

แต่ผมไม่รู้ดินนี้เขาล็อกหรือเปล่า แล้วจากล็อกเสร็จพี่ก็มากดเปิดเครื่องเลย ครับ

แต่ว่าผมไม่นี่อะ แล้วเมื่อคืน

แต่ตอนนี้ผมไม่คุม อีกคนนึงคุมแต่ผมมาช่วยเฉย
ที่เกิดเหตุตกใจครับ แล้วหลังจากเกิดเหตุพี่ไปไหนอะ ไม่ได้ไปไหนครับ ไม่ได้ไปไหนเลย ไม่หนีไม่หนีครับ ไม่ได้หนี

ไม่รู้จะทำยังไงก็ทำได้แค่ขอโทษนะคะกับความสะเพราของเขา
ไปตรวจสอบเครื่องเล่นนี้เหมือนกันนะคะ
หัวหน้าคนงานที่ควบคุมเครื่องเล่นที่อยู่ในเหตุการณ์เขาก็บอกว่า
เขาเองก็เสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
รับเลยว่าลูกน้องเขาทั้งสะเพราแล้วก็ประมาทมาก
เขาทำงานคุมเครื่องเล่นมากว่าสิบปีไม่เคยมีเหตุการณ์แบบนี้เลย
เพื่อไขข้อข้องใจหลายคนว่าเครื่องเล่นมันเก่าหรือเปล่า

เขาบอกว่าเครื่องเล่นเนี่ยได้มาตรฐานทุกชิ้น

แต่ก็มีการส่งช่างซ่อมบำรุงจากเวียดนามมาซ่อมบำรุงเป็นประจำค่ะ
ระบบควบคุมระบบความปลอดภัย
ตัวเขาเองคิดว่ามันไม่ได้เกิดจากเครื่อง
แต่มันเป็นเพราะคนนั่นแหละที่ทำให้เกิดอุบัติเหตุน่าเศร้าอันนี้ขึ้น

พระนารายเมืองลบบุรีเจ้าที่เจ้าทางเนี่ย
น่าจะช่วยให้เด็กปลอดภัยคือไม่เจ็บหนักมากไปกว่านี้
เพราะทุกครั้งก่อนนำเครื่องเล่นมาบริการเนี่ย
เขาจะไหว้ขอขมาตลอดค่ะ
ตรงนี้เสร็จเขาก็เดินไปเปิดเครื่องเลยโดยลืมว่าตรงนี้คุณยังไม่ล็อกนะที่ขึ้นสองคนหลัง
เป็นความผิดพลาดของพนักงานเราไม่ใช่ผิด
พลาดที่เครื่องจักรครับ ถ้า safety ตรงนี้คุณได้ล็อกอะ ใครก็ดึงไม่ออกเพราะนั้นความผิดพลาดตรงนี้

เด็กของเราทำงานสะเภาครับ

เซฟตี้อื่นมันก็จะเดินทั้งหมด

เราขอสารภาพบาปเลยว่าเราผิดครับ

คนของเราผิดเต็มเปอร์เซ็นต์ครับ

คือคือน้ำเสียงก็ทั้งเสียใจด้วย

ค่ะแต่งานบางอย่างเนี่ย

เพราะมันหมายถึงความเป็นความตายชีวิตของคนนะ

นี่ดีนะเขาไม่เจ็บหนักเขาไม่เป็นอะไรมาก
ถ้าโอ้โหถึงขั้นแบบเสียชีวงเสียชีวิตขึ้นมาเนี่ย

รับผิดชอบกันไม่ไหวจริงคือต้อง
ต้องควบคุมให้แบบรัดกลุ่มกว่านี้

นะคะทีมข่าวของเราไปคุยกับพ่อของเด็กคนนึงค่ะ
ที่เขาก็เจ็บจากเหตุการณ์นี้เหมือนกันนะคะ
คุณพ่อของเด็กชายอายุสิบสองปีคือน้องคนนี้
เขากระเด็นออกมาจากตัวเครื่องเล่น

หัวแตกนะคะเพราะว่าเขาไปกระแทกพื้น
คือคนนี้คือคนที่กระเด็นร่วงลงมาถึงพื้นข้างล่าง
น้องเขาบอกว่าตอนนี้อาการปลอดภัยแล้ว
แต่คุณพ่อบอกว่าสภาพจิตใจน้องยังไม่ค่อยดี
กลัวมากเลยคือน้องเขาชอบนะชอบเครื่องเล่นนี้นะ
แต่กลายเป็นว่าเดี๋ยวน้องเขาจะไม่กล้าเล่นอีกแล้วว่าพ่อบอก
คือพ่อบอกว่าเหตุการณ์ยังจำติดตาได้เลยนะคะ
แล้วพ่อบอกว่าพอเห็นคลิปภาพนี้โอ้โห
ใจหายแวบเลย คือคิดในใจเลยว่าโชคดีมากที่ลูกพ่อไม่ตายอะ สะเทือนใจอะ
ก็เลยอยากจะฝากถึงผู้ประกอบการว่าต้องรับผิดชอบมากกว่านี้ค่ะ
ก็ตกใจเหมือนกัน ไม่คิดว่าไม่คิดว่าจะเป็นลูกเรา
ขนาดแม่เขายืนอยู่นี้ยังไม่คิดว่าเป็นลูกตัวเองลอยลงมาเลย
ก็ตอนแรกก็ตกใจก็ตอนนี้ก็สภาพก็คือเหมือนยังมีการตกใจอยู่
ทีมข่าวก็ไปคุยกับคนที่ถ่ายคลิปเหตุการณ์เอาไว้ได้ค่ะ
นางจิดาภาสมสงวนสุดนะคะ
เธอเล่าให้ฟังว่าเมื่อคืนไปรอลูกชายที่เล่นเครื่องเล่นนี้ค่ะ
เพราะว่าลูกชายชอบเล่นเครื่องเล่นเป็นประจำทุกปี
ช่วงจังหวะที่กำลังเล่นกันอยู่ก็เลยยกโทรศัพท์มือถือมาถ่ายคลิปลูกก็ตามปกติ
อยากถ่ายคลิปลูกเล่นเครื่องเล่นเก็บไว้ดู
จู่เด็กที่นั่งทางฝั่งซ้ายก็ถูกเหวี่ยงลงมากระแทกพื้น
เธอบอกเธอตกใจมากนะคะเป็นห่วงลูกมากนะคะ
ไม่คิดว่าคนคุมเครื่องจะสะเพราขนาดนี้
ต่อไปจะไม่ให้ลูกเล่นอีกแล้วค่ะ
แม่ก็เพิ่งเดินไปตรงนั้นพอดี
เพราะแม่ลงจากชิงช้าสวรรค์พาหลานสามคนลง

แล้วลูกชายก็ขึ้นไปนั่งอยู่บนนั้นอยู่แล้ว
ตอนนั้นเห็นเด็กตกลงมาเห็นเด็กลงไปก่อน
คือกระเด็นลงไปแล้วหน้าคว่ำลงไปเลย
มีใครบาดเจ็บอะไรเยอะไหม
สี่คนที่อยู่ข้างบนที่ไม่ได้ร่วงลงมาคือมีรั้วกั้น
แล้วก็เครื่องที่พนักงานควบคุมอยู่คือมันกั้นไว้
สี่สี่คนประมาณนั้นกระเด็นคือไปทับกันอยู่ตรงนั้นหมดเลยไปกองกันรวมกันอยู่
ก็คือร้องให้เขาหยุดเครื่องร้องให้เขาหยุดเครื่องบอกให้หยุดหยุดหยุดอะไรอย่างเงี้ย
แต่คือ คนที่คุมเครื่องเขาก็พยายามพยายามคุมเครื่องอยู่คือให้เครื่องมันชะลอลง
คือมันต้องดีกว่านี้ เพราะอันนี้เหมือนมางานมาเนี้ยมาทุกปี
แต่ว่าไม่มีความปลอดภัยเลย ก็คือไม่มีการปรับปรุง ก็เป็นเครื่องเดิมตัวเดิมเหมือนทุกๆปี
ส่วนลูกของนางจิดาภานะคะเขาก็เล่าให้ฟังว่าตอนนั้นนั่งอยู่บล็อกกลาง
เขาอยู่ในเหตุการณ์เลยนั่งตรงนี้ค่ะตามลูกศรชี้เขาตกใจมากนะคะ
เขาเล่นเครื่องเล่นนี้บ่อย เล่นทุกปี เล่นมาเป็นสิบครั้ง ไม่เคยเจอเหตุการณ์แบบนี้
แต่พอมาเจอเหตุการณ์แบบนี้โอ้โห บอกเลยว่ากลัวมากจะไม่เล่นอีกแล้วอะ
ขึ้นไปผมก็ร้องดีอะ ดีมาก
แล้วพี่คนคุมเครื่องเขาได้เช็คเราเช็คเพื่อนข้างไหมครับ?
ก็ไม่ได้เช็คอะไรมากนะพี่เขาก็ล็อกไปแล้วก็ ไปเลย
เห็นไหมว่าเขาไม่ได้เช็คเพื่อนข้างที่ล่วงหล่นลงไปเห็นไหม

เห็นเขาเดินไปล็อกเฉยเพราะว่าอีกคนนึงเสื้อฟ้าที่เด็กตกลงมาใช่ไหมพี่
เข้ามาที่หลังแล้วพี่เขาเตรียมจะเล่นแล้วเขาก็เลยคงรีบอะพี่
เปิดให้นั่งแล้วก็รีบรีบแล้วออกมาก็รอบหนึ่งรอบสองก็ไม่เป็นไร
แต่ว่าห้องที่สามปุ๊บลงมา ตัวล็อกมันเปิดอะพี่ มันก็เลย

ลอยข้ามหัวพี่คนนั้นที่คุมเครื่องไปเลยไหมครับ

ถ้าเขาเปิดให้เล่นอีกวันนี้อยากไปเล่นอีกไหม

ขนาดเป็นคนที่ชอบเล่นมากเล่นทุกปีนะ
เขาบอกไม่เห็นภาพแบบนั้นคาตาเขาบอกเขาไม่ไหวแล้วไม่เอาด้วย
น้องบอกว่าพี่ครับผมมีพระดี โชว์พระให้นักข่าวของเราดู

น้องเขาบอกติดตัวตลอดไม่เคยถอดเลย
พอลงมาจากเครื่องเล่นได้น้องยกมือไหว้เลย
คือน้องเชื่อว่าเป็นเพราะสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครอง
คืออาจดีนะที่น้องไม่นั่งฝั่งซ้ายดีนะที่น้องนั่งตรงกลาง
ดีนะที่น้องไม่เป็นอะไรก็เลยโชว์พระให้ดูแบบนี้นะคะ
ส่วนเรื่องทางคดีค่ะพันธุ์ตำรวจเอกศักดิ์ชัยเกรดโกมล
ผู้กำกับสพเมืองลบบุรีบอกว่าตอนนี้ตำรวจอยู่ระหว่างการสอบสวน
และรอผลตรวจจากฝ่ายวิศวกรรมโยธานะคะ
ว่าเครื่องเล่นนี้มีอะไรผิดพลาดที่ตัวเครื่องเล่นด้วยหรือเปล่า
หรือว่ามันเป็นเพียงแค่ความบกพร่องของคนควบคุมเครื่องเล่นนะคะ
ดังนั้นตอนนี้ก็เลยยังไม่ได้แจ้งข้อหาอะไร
แต่ยืนยันว่าแจ้งข้อหาแน่ดำเนินคดีแน่นะคะ
ส่วนอาการของคนที่เจ็บทั้งหมดตอนนี้ปลอดภัยแล้ว
เจ้าของเครื่องเล่นเขาบอกว่าเขามีประกันชั้นหนึ่ง
เขาก็เสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเหลียวดูแลเรื่องของค่ารักษาพยาบาลทุกอย่าง
ส่วนเรื่องที่ว่าไอ้เครื่องเล่นนี้มันจะต้องปิดอีกนานแค่ไหน
ตำรวจบอกว่าตำรวจเองก็ยังตอบไม่ได้ว่าจะปิดอีกนานแค่ไหน
ค่ะซึ่งเรื่องนี้วศธหรือว่าวิศวกรรมสถาน
แห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์เนี่ยนะคะก็ออกมาวิเคราะห์สาเหตุเบื้องต้นให้ฟังแล้ว
ก็สอดคล้องกับทั้งหมดที่เราเล่ามาเนี่ยแหละค่ะ
รองศาสตราจารย์อเนกสิริพานิชกรประธานสาขาวิศวกรรมโยธาของวสทเนี่ย
เคราะห์ไว้ว่าน่าจะเป็นความผิดพลาดที่คนคนควบคุมเครื่องเล่นนี่แหละ
ไม่ตรวจสอบระบบล็อกให้ดีแล้วก็ไปเปิดเครื่องให้ทำงาน
พอเครื่องมันทำงานปุ๊บมันก็เหวี่ยงคนลงมาแบบนี้เนี่ยแหละค่ะ
เดี๋ยวต้องไปดูเพิ่มเติมด้วยนะว่าผู้ประกอบการเนี่ยเขามีการแจ้งพนักงานท้องถิ่น
มีการตรวจสอบครบถ้วนหรือเปล่าในการออกใบรับแจ้งให้ใช้เครื่องเล่น
ที่มีกำหนดระยะเวลาใช้ไม่เกินสิบห้าวัน
ต้องตรวจสอบระบบความปลอดภัยเครื่องเล่นทุกอย่าง
สดุอุปกรณ์มาตรฐานความปลอดภัยต่าง
เรื่องราวเรื่องรั้วกั้นคือต้องเช็คให้ละเอียดทั้งหมด
ไม่ใช่แค่คนที่เล่นบนเครื่องเล่น
แต่จะต้องไม่เกิดอันตรายสำหรับคนที่อยู่ในบริเวณนั้นหรือ
อยู่บริเวณใกล้ด้วยนะคะ
และผู้ประกอบการต้องอบรมพนักงาน
ให้ปฏิบัติตามมาตรฐานที่กำหนดด้วย

ซึ่งนักข่าวของเราก็ยังคงอยู่ในพื้นที่นะคะ
ลบบุรีที่เขามีเครื่องเล่นมีสวนสนุกกันนี่แหละ
นักข่าวของเราบอกว่าชิงช้าสวรรค์วงล้อหมุน
เครซี่เวฟเครื่องเล่นที่เกิดเหตุเนี้ยเจ้าของเดียวกันปิดอยู่นะ
ก็ไม่ได้เปิดให้บริการเพราะว่าถูกสั่งให้หยุดการใช้งานชั่วคราว
กว่าจะมีคำสั่งเปลี่ยนแปลงเนี่ยค่ะเมื่อช่วงค่ำนี้เอง
เป็นภาพล่าสุดเลยนะคะนี่เงียบเหงาค่ะ ก็ปิดไฟมืดอะค่ะ
แต่คนไปดูไปดูสถานที่เกิดเหตุว่าไอ้เครื่องเล่นที่มันเกิดเหตุมันเป็นยังไง
แต่ว่ามันก็เงียบเหงาไม่มีใครกล้าเล่นแล้วก็ยังปิดปิดให้บริการอยู่นะคะ
ค่ะอืมเนี่ยก็ต้องระมัดระวังคุณผู้ชมก็ส่งข้อความมาเยอะมากนะ
หลายคนบอกคนไม่มีลูกไม่รู้หรอกว่าคนเป็นพ่อเป็นแม่เวลาเห็นแบบนี้
ใจมันจะขาด ใช่ค่ะคุณผู้ชมบอกว่าก็เข้าใจนะว่าอาชีพอะไรมันสามารถผิดพลาดกันได้บ้าง
แต่อาชีพบางอาชีพห้ามพลาดค่ะเพราะมันคือชีวิตคน